ตาวัยเจ็ดสิบสี่ปี นี่ก็ถูกลูกหลานทอดทิ้งแต่แกต้องเลี้ยงเหลนอายุห้าขวบ ตามลำพังอยู่คนเดียว นี่ฮะ น้องต้นข้าวอายุห้าขวบนะครับท่านผู้ชมครับ คุณตา อืม
เดินเหินก็เริ่มไม่สะดวกแล้วอยู่กับน้องต้นข้าวที่เป็นเหรนนะฮะ
เพียงแค่สองคนนะฮะตากับเหรน
บ้านอยู่ที่ชุมชนหลังโรงพยาบาลบุรีรำในตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ
ซึ่งบ้านก็สุดโทรมแล้วล่ะนะฮะ
คุณตาบอกว่าอย่างนี้ครับภรรยาเนี่ยเสียชีวิตไปสามสิบกว่าปีแล้วนะฮะแก
มีลูกกันทั้งหมดสามคน คนโตเป็นผู้ชายอยู่ปฐุมธานี
แต่ติดต่อไม่ได้หลายปีแล้ว คนที่สองเป็นผู้หญิง
รู้ว่าไปทำงานที่พัทยาแล้วก็ติดต่อไม่ได้มาหลายปีแล้วเหมือนกัน
อีกคนนึงเป็นลูกชายนะฮะคนเล็ก รู้ว่าทำงานในกรมประมง
เป็นสิบปีแล้วแต่ไม่เคยกลับมาเยี่ยมพ่อเลย
เวลาติดต่อไป เพื่อจะขอเงินมาใช้จ่ายบ้างนะฮะ
เขาก็บอกว่าไม่มีเงิน ขณะที่ หลานสาวที่เป็นแม่ของน้องต้นข้าว
เมื่อก่อนนี้เคยทำงานเป็นลูกจ้างที่โรงพยาบาล

อายุได้เจ็ดเดือนหลานสาวก็ทิ้งลูกไปเลย
ทำให้กลายเป็นว่าคุณตาสำริทเนี่ย
แกต้องเลี้ยงเหรนฮะเพราะว่าหลานสาวนี่ทิ้งลูกไว้แล้วก็หนีหายไป
ลูกแกสามคนก็ไม่มีใครที่แกติดต่อได้เลย
ถ้าเป็นเมื่อสามสี่ปีก่อนคุณตาสมฤทธิแกบอกว่าแก
ยังพอมีเรี่ยวแรงนะฮะที่จะออกไปทำงานรับจ้าง
ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างประปาบ้าง ทำงานให้กับชาวโม่งชาวบ้าน
ตามที่เขาจะจ้างพอได้เงินมาบ้างเดือนหนึ่งสองสามพันนะ
วกกับเบี้ยคนชะลาเดือนละเจ็ดร้อยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของเหรนอีกเดือนละหกร้อย
ก็ยังพอใช้ชีวิตอยู่ได้บ้าง แต่มาปีนี้นี่ฮะเห็นไหมฮะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างอะไรพวกนี้เนี่ยแกบอกแกไม่ไหวแล้ว
ก็ซ่อมไม่ไหวแล้ว เพราะว่าสายตาเริ่มพล่ามัวแขนขาอ่อนแรง ค่ะ
เดินเหินก็ไม่สะดวกไม่ค่อยมีใครจ้างแกแล้ว นะ
ทุกวันนี้เนี่ยถึงขั้นต้องเอาเครื่องมือช่างที่มีอยู่เนี่ยไปจำนำนะฮะ
เพื่อเอามาซื้อข้าวกินระหว่างตาเหรน
แล้วตอนนี้นี่แทบไม่เหลืออะไรไปจำนำแล้ว
บางวันต้องไปขอข้าวจากเพื่อนบ้านจากบ้านพักคนชรามากิน
แกบอกแกท้อใจเหลือเกิน ถึงขั้นคิดสั้นอยากจะฆ่าตัวตาย
ก็เป็นห่วงเหรน บางทีอยากจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับเหรน
แต่ก็ สงสารเหรน ก็เลยอยากจะส่งข่าวไปถึงลูกหลาน
ให้กลับมาดูแกบ้าง ไม่ห่วงตัวแกเนี่ยไม่เป็นไร
แต่ห่วงเหรนคนนี้บ้างก็ยังดี เพราะต่อให้แกมีชีวิตอยู่นะ
แต่ว่าเหรนนี่ห้าขวบแล้วเดี๋ยวก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้ว
ซึ่งแกบอกแกก็ไม่มีปัญญาจะส่งเรียนนะ ลำพังแค่ข้าวจะกินแต่ละมื้อเนี่ยยังลำบากเลย มีลูก ท้อครับ ดีนะพวกคุณมาวันนี้ เชือกผมเตรียม
ไว้แล้ว เตรียมไว้แขวนคอตัวเองแล้วครับ ทำไมอะคะ มันไม่มีที่จะไปแล้วครับ ท้อแล้ว พวกพวกคุณมาสวรรค์โปรดผมจริงๆเลย หมดหนทางจริงๆ ถ้าเอาเครื่องไม้เครื่องมือไปขายทั้งยืมเขาในรอบข้างเราไปห้าหกพันแล้วครับ
ตัวผมไม่อยากได้อะไรอยากให้ได้ช่วยเหลือเด็ก
เผื่อลูกหลานฟังข่าวอยู่นะฮะ ตอนนี้ทางพอจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยทราบข่าวแล้วแล้วก็ไปช่วยเหลือดูแลในเบื้องต้นให้แล้วนะครับ ค่ะ อืม